อยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนนนะครับ

และบอกว่าเป็นอุทาหรณ์
ไม่ให้มักง่ายกลับรถ
ในที่ที่มันไม่สามารถจะกลับรถได้

คุณผู้ชมดูรถจักรยานยนต์นะครับ
มีคนขี่แล้วก็คนซ้อนมา
ส่วนรถคันที่มีที่ปัดน้ำฝน
คือรถที่มีกล้องหน้ารถนะครับ

และหญิงสาวที่ขี่รถจักรยานยนต์มา

ขอโทษขอโพยบอกขอโทษทีที่กลับรถตรงนี้ขอโทษที

แต่ปรากฏว่ารถกระบะที่ขับมาตามหลัง

วิ่งตามมาแล้วเบรกรถไม่ทัน
ปรากฏว่าทำให้รถกระบะคันหลัง

หยุดเพื่อให้รถจักรยานยนต์อาจจะไปไหนก็ไปไปให้เสร็จสิ้นซะกลับรถตรงนี้ได้ยังไง แต่ก็หยุดให้นะฮะแต่ปรากฏ
รถกระบะคันหลังมาชนรถเก๋งมันกระแทกไงคุณ แรงกระแทกให้ทำให้รถเก๋งที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย เห็นไหม ก็พุ่งต่อไปชนรถจักรยานยนต์ที่กลับรถในที่ที่จะไม่ไม่ควรจะกลับรถนะครับเหตุการณ์นี้ยังเคราะห์ดีที่ทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ มันมา ชน เออค่ะ

กล้องเป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนศรีนคริน
ปากทางเข้าตลาดรถไฟเขตประเวท
โพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้มักง่าย
กลับรถในที่ห้ามกลับเพราะอะไร

โอ้โหปีนเกาะกลางมาเพื่อจะกลับรถมาอีกฝั่งนึง

แล้วก็คุณผู้ชมสังเกตดีๆถนนเนี่ยคือมันก็ลื่นนะฝน ตกมา ลื่น ตกอ่านะฮะและทีนี้ล่ะครับ ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้ ส่วนเรื่องคดี
ความเนี่ยตำรวจปรับคนขี่รถจักรยานยนต์และคนขับรถกระบะที่มาชนท้ายรถเก๋งที่ติดกล้องหน้ารถค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยประกันภัยรถกระบะเป็น

ระมัดระวังกันด้วยเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งงงเหมือนกัน

ในช่วงเย็นขณะที่รถสัญจรไปมาครับข้าง
แต่ว่ามีชายนิรนามอายุประมาณสี่สิบปี

อยู่ก็จอดกลางสี่แยกแสงเพชรในเขตเทศบาล

หยิบเศษผ้าขึ้นมาแล้วเทน้ำมันใส่
จุดไฟโยนเศษผ้าลงกลางสี่แยก
เนี่ยครับ แล้วขี่ไปเลย ทุกคนงง แล้วขี่ไปเลยนะ เออ

คือก่อเหตุแป๊บเดียวประมาณไม่ถึงสิบวินาทีนะครับ ใช่ครับ
ด้านตำรวจโรงพักสุราธานียังไม่เข้าใจเลยนะครับ
ชายนิรนามคนนี้มาจุดไฟเผากลางถนนเพราะเหตุใด
น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อก่อกวน
หรือว่าอยากจะประท้วงอะไรสักอย่างนะครับ

ดำเนินคดีในข้อหาวางเพลิงเผา

เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยนะครับ